คุณผู้ชมเหตุการณ์นี้ค่ะที่ชนบุรีแต่เดี๋ยวจะค่อยเล่าให้ฟัง
เพราะว่ามันมีเรื่องของฝาแฝดด้วยอาจจะงงนิดนึง
เหตุการณ์มันเป็นแบบนี้ค่ะเมื่อคืนนี้นะคะมีวัยรุ่นผู้ชายสองคน
ชวนกันขี่รถจักรยานยนต์ไปหารอปภที่หน้าหมู่บ้านแห่งหนึ่ง
บอกว่าอยากจะไปเคลียร์เพราะวันก่อนรอปภคนนี้ไปขี่รถจักรยานยนต์ปาดหน้า
พอไปถึงเจอรอปภที่หน้าเหมือนกันเลยกับที่ไปขี่รถปาดหน้า
แต่คนละคนกัน รอปภเขาเป็นฝาแฝดคนพี่ชื่อหนึ่งคนน้องชื่อสอง อ๋อไม่ใช่คนนั้นเหรอ อ่าครับ
ไปเจอคนที่ชื่อหนึ่งค่ะหนึ่งก็เลยคุยกับวัยรุ่นสองคนนี้
บอกว่าอย่าเอาเรื่องสองน้องผมเลยเนี่ยคุยกันก็เหมือนจะแบบวัยรุ่นเหมือนจะใจเย็นนะ
อย่าเอาเรื่องน้องผมเลยนะไม่มีอะไรนะแต่ปัญหามันอยู่ตรงไหนรู้ไหม
แฝดน้องค่ะในสองค่ะขี่รถจักรยานยนต์เข้ามาพอดี
มาเจอตรงนี้พอดี โอ้โหแล้วพอมาเจอกันเท่านั้นแหละ
วัยรุ่นสองคนนี้กรูเข้าไปหาเลย แทนที่เรื่องจะจบ มันไม่จบไงคะ
ครูเข้าไปหาแล้วมันมีเหตุการณ์ทำร้ายร่างกายกันมันมีการแทงกัน
วัยรุ่นสองคนนี้มีคนนึงบาดเจ็บใช่ค่ะแต่เดี๋ยวไปไปมามา
หนึ่งโยนให้สองสองโยนให้หนึ่งงงอยู่เหมือนกัน
แล้วตอนที่เขานั่งเคลียร์กันเขารู้ไหมว่าเขาเคลียร์ถูกคนผิดคนยังไงเนี่ย
เบื้องต้นคนที่อยู่ในเหตุการณ์มันมีรอปภผู้หญิงอีกคนนึงเขาได้ยิน
เขาก็ได้ยินว่าในหนึ่งพยายามจะเคลียร์ให้ในสองน้องชายนะ
แสดงว่าสองคนนี้ก็รู้ว่าคนนี้ไม่ใช่คู่กรณีเขา
จังหวะตรงนั้นมันไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้น
ใช่มีโดนแทงแล้วมันจะเห็นภาพที่วัยรุ่นคนหนึ่งวิ่งหนีไปทางนึง
วัยรุ่นอีกคนนึงโดนแทงวิ่งไปล้มอยู่บนถนนทางเข้าหมู่บ้าน
แต่จังหวะแทงภาพมันไม่เห็นนะคะคุณผู้ชมมันหลุด
มุมกล้องวงจรปิดไป คนเจ็บคือนายกมลชัยกลางสวัสดิ
หรือในแจ๊คอายุยี่สิบสองค่ะถูกแทงชายโครงซ้าย
เลือดไหลเต็มเลยนะคะก็คือเจ็บหนักอะค่ะ
ก็เลยลงพื้นที่ไปที่เกิดเหตุเป็นหน้าหมู่บ้านนะคะ
อยู่ในตำบลเสม็ดอำเภอเมืองจังหวัดชนบุรี

เขาก็วิ่งหนีเอาชีวิตรอด
ห่างจากจุดถูกแทงไปเจ็ดสิบเมตรแล้วก็ไปล้มฟุบลง
รอปภของหมู่บ้านอีกคนนึงก็เลยเรียกเจ้าหน้าที่ให้มาช่วย
ทีนี้ค่ะอย่างที่บอกคุณผู้ชมไปมีรอปภผู้หญิงที่เขาอยู่ในเหตุการณ์
เขาให้ข้อมูลว่าผู้ชายวัยรุ่นสองคนนี้มานั่งคุยกับในหนึ่ง
แล้วเหมือนจะอารมณ์เย็นแล้วจริงนะ
เหมือนจะโอเคเอาละไม่มีอะไรเคลียร์กันจบเรียบร้อย
แต่ปัญหาคือพอในสองแฝดน้องของในหนึ่ง ขี่รถมาเป็นเรื่องเลยค่ะ
รอปภหญิงคนนี้บอกว่าตอนนั้นน่ะตอนที่เกิดเหตุไม่รู้ว่าแทงกัน
คิดว่าต่อยกันเฉยแต่มันก็ชุนละมุนต่างฝ่ายต่างวิ่งกันไปคนละทิศคนละทาง
พี่น้องฝาแฝดคู่นี้เป็นรอปภหน้าหมู่บ้านได้ประมาณเดือนนึงนะคะ
ก็ไม่เห็นเขามีพฤติกรรมอะไรไม่ดีนิสัยใจคอก็ไม่ได้เป็นคนก้าวร้าวอะไร
เขาพูดตกลงกันตั้งนานแล้วนะถึงแฝดน้องจะเข้ามาเปลี่ยนเวร
คือเหมือนจะไปแล้ว ค่ะก็เหมือนจะไปแล้วอะเนี่ยก็พอดีแฝดน้องก็ ขึ้นมาพอดี

ค่ะต่อยหน้าไปทีนึงแล้วก็แฝดน้องหรือแฝดพี่เนี่ยมันมันมืดแล้วอะ
ก็วิ่งไปช่วยแต่ไอ้สองคนอะมันก็จะลุมอะมันจะลุมแฝดพี่ด้วยอะไร
อันนี้ก็อีกคนนึงไอ้คนที่จะไปช่วยกันไปช่วยเพื่อนล้มแล้วอะ
วิ่งหนีออกเลยค่ะ
ก็ถ้าล้มไปแล้ว ก็เห็นไอ้น้องหนึ่งอะ
น้องหนึ่งเอาตีนเนี้ยเตะเตะเตะตามตามเนี้ยตามขาตามเนี้ย
ค่ะแต่ไอ้แทงนี้ไม่เห็นนะเพราะมันมืดแล้วอะคนพี่ใจเย็นค่ะ แต่คนน้องก็อารมณ์ร้อนหน่อย ค่ะ จ้ะ ทำงานดีค่ะ อืม อืม แต่ทำงานดีไหมจริง ๆอืมได้เป็นเป็นคนชอบไปหาเรื่องใครหรือเปล่าหรือไง ก็ที่อยู่นี่ก็ไม่เห็นนะเขาขึมนะ แฝดน้องขึมนะ คุณผู้ชมคะตามต่ออีกหน่อยเพราะมันจะเริ่มงงเพิ่มขึ้นอีกนิด
เพราะทีมข่าวของเราโทรศัพท์ไปคุยกับในสองแฝดน้องนะคะ

เรื่องที่เกิดขึ้นมันไม่ใช่เรื่องของผมเลย
ไอ้ที่ไปมีเรื่องกับวัยรุ่นชายสองคนอะ
มันคือพี่ชายฝาแฝดของผมที่ชื่อว่าหนึ่ง

ไม่ไม่มาหาเรื่องผมก่อนสองวันเลย
ไอ้ไอ้เมื่อคืนมันมาหาเรื่องผมผมวิ่งแทบไม่ทันนะมีดไล่แทงผมอะ

เอาพอพอมีอะไรแทงผมเข้าผมวิ่งกระโดดข้ามไม้กั้นเข้าไป
เพราะผมวิ่งไม่ทันผมมันก็แทงผมแล้วเมื่อเมื่อวันซืนอะ อ๋อ
มีคนพูดว่าแล้วมันต่อยมันต่อยพี่ก่อนไม่ใช่เหรอแล้วแล้ว
แล้วพี่คนพี่ก็ไปช่วยใช่ไหม
ผมไม่รู้ผมไม่ได้มีเรื่องกับเขาไงผมผมไม่รู้ผมผมผมชื่อสอง
อ่าใช่แสดง มันมีเรื่องมันมีเรื่องอีกคนนึง
มันไม่รู้ว่ามันไม่รู้ว่าเราไม่มีแฝดใช่ไหม
ใช่ครับ

วัยรุ่นสองคนมีเรื่องกับพี่ชายฝาแฝดเขาต่างหาก

แล้วก็บอกว่ามันมีเหตุการณ์แบบไล่ทำร้ายร่างกายกันมาก่อน

เราก็เลยไปย้อนดูภาพนิดนึงอะค่ะ

จะเห็นวัยรุ่นผู้ชายสองคนขี่รถจักรยานยนต์เข้ามา
มีผู้ชายใส่เสื้อลายถือมีดยาว
ไล่ขู่จะเล่นงานรอปภที่หน้าหมู่บ้าน นี่นะ

รอปภก็ต้องวิ่งหนีเอาชีวิตรอด

ที่มีเรื่องกับวัยรุ่นชายสองคนนี้

เป็นรอปภหน้าหมู่บ้านเหมือนกัน โอ้โห
ทีนี้ค่ะต้องรอความชัดเจนจากตำรวจสพเสม็ดนะคะ

ไปมีเรื่องมีราวกับวัยรุ่นชายสองคนนี้

หนึ่งในวัยรุ่นเขาบาดเจ็บไง

ตำรวจก็เลยบอกว่าเอาอย่างนี้มากันทั้งคู่เลยดีกว่า

ไม่รู้ตกลงว่าทะเลาะกับใครกันแน่

ต้องดูอาการของคนเจ็บนะคะ

ของคนเจ็บมาสอบปากคำอย่างละเอียดเพิ่มเติมด้วยค่ะ
อื้อหือ
ก็คนใดคนหนึ่งนี่แหละหนึ่งกับสองเนี่ยเขาก็รู้กันดี